กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการก่อสร้างสะพานคนเดิน
และทางรถจักรยานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงวังหลังกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะเหมาะสมกับ
บางหน่วยงานตอนนี้ออกมาเรียกร้องให้ทบทวนโครงการดังกล่าวแล้วค่ะ
นายอัจพลดุสิตนานนท์นายกสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
บอกว่ากรณีโครงการสะพานคนเดินและทางรถจักรยานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณท่าพระจันทร์ท่าศรีราชหรือว่าท่าวังหลังเนี่ยนะคะ
บอกว่าอยากให้ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทบทวนการศึกษาความเหมาะสมของการกำหนดตำแหน่งสะพาน
แล้วก็ศึกษาให้รอบด้านอย่างจริงจัง
เพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้รับทราบแล้วก็มีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงค่ะ
ที่จะเข้ามาแล้วก็ช่วยกัน

เป็นนักผังเมืองเป็นนักรัฐศาสตร์เป็นนักเศรษฐศาสตร์
คนในชุมชนคนในพื้นที่
ที่เขาอาจจะถูกผลกระทบหรือว่า เขาอาจจะได้ประโยชน์ตรงจุดนั้น
ถ้าผมเป็นผู้ว่ากทมผมต้องดึงเรื่องนี้กลับมาใหม่เลย
เอามาทบทวนแล้วก็เริ่มต้นนับหนึ่ง
มันไม่มีความจำเป็นว่าจะต้องรีบทำภายในปีนี้ปีหน้า นะครับ
ถ้าทำแล้วก็มันมันไม่ใช่อย่าทำเถอะครับนะฮะ
และแน่ใจหรือว่าตรงนี้ควรจะมีสะพาน
ก็เป็นคำถามมาจากนายกสมาคมสถาปนิกสยามนะครับ
เมื่อปีที่ผ่านมาทางสมาคมสถาปนิกสยาม
ส่งหนังสือไปถึงภูมิในการสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร

โครงการจ้างที่ปรึกษาสำรวจออกแบบสะพานแห่งนี้
มีรายละเอียดว่า ขอให้สำนักการโยธาแจ้งบริษัทที่ปรึกษาทบทวนการศึกษาความเหมาะสมของตำแหน่ง และศึกษาให้รอบด้าน
การเชื่อมโยงกับระบบขนส่งมวลชนระบบรางโดยรอบ

ก่อนการออกแบบและเขียนแบบเนื่องจากว่าเป็นโครงการที่ไม่เร่งด่วนนะครับ
สมาคมสถาปนิกสยามเห็นด้วยกับคำแนะนำของผู้แทนกรมเจ้าท่า
ว่าไม่ควรก่อสร้างให้มีเสาต่อหม้อรับสะพานขนาดใหญ่ในลำน้ำเจ้าพระยา
เพราะว่าอยู่ในคุ้งน้ำที่ไหลค่อนข้างจะแรงมาก
อาจจะกระทบต่อการไหลของน้ำแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพตลิ่ง
และควรจะคำนึงถึงระยะความสูงใต้ท้องสะพาน
ให้เรือใหญ่สามารถสัญจรไปมาได้ในช่วงที่น้ำขึ้นหรือว่าช่วงน้ำทะเลหนุน
และไม่ควรให้มีระดับความสูงไปข่มภูมิทัศน์วัฒนธรรมสำคัญของเกาะรัตนโกสินทร์นั่นเอง
บางคนก็เกิดคำถามว่า เอ๊ะ สะพานดังกล่าวเนี่ยมีวัตถุประสงค์ของการสร้างคืออะไรนะคะ
สำหรับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นสะพานคนเดินทางจักรยานทางผู้พิการและสวนสาธารณะ
เน้นวิถีวัฒนธรรมไทย ส่งเสริมการท่องเที่ยว เสริมภาพลักษณ์ เพิ่มทางเลือกของการข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งสะดวกปลอดภัยพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน แล้วก็ส่งเสริมเครือข่าย ทางคนเดิน และเส้นทางจักรยาน
รวมถึงก็จะมีรถกอล์ฟด้วยนะคะไว้ให้บริการผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่ต้องการเดินทางเข้าสู่โรงพยาบาลสิริราช
ภายใต้งบประมาณคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาทนั่นเองค่ะ
ก็ต้องไปดูไปทบทวนตามคำแนะนำของหน่วยงานว่ามันจะคุ้มค่ากับงบประมาณหรือเปล่านะครับ